หญิงสาวคนนึงค่ะที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเขาไม่ง้อเทศบาลแล้วค่ะ
ถนนขลุขระใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหม
ไปซื้อมาเองเลยค่ะยางมะตอยนะคะมาราดเองเลยค่ะ
แล้วก็ปรับปรุงถนนเองเลยค่ะบอกว่าไม่ได้จะเป็นการประชดประชันอะไรนะ
แต่ว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุจริง
เวลาคนขี่รถจักรยานยนต์มารถจักรยานยนต์ล้ม
แล้วเธอต้องทำแผลให้อยู่บ่อย
เธอก็เลยบอกว่าไม่รอแล้วกันทำเองซะเลยดีกว่านะคะ

กลายเป็นภาพประทับใจชาวเน็ตหลายคนเลยค่ะ
ที่มีการแชร์ภาพของหญิงสาวคนนี้

เพราะว่าเป็นการทำถนนให้ให้มันเรียบ

ถูกเธอซื้อยางมะตอยมาเองเลยค่ะ

ถนนนี้อยู่บนเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะคะ

อีกส่วนหนึ่งก็ต่อว่าการทำงานของเทศบาลบอกว่า

ทีมข่าวของเราสายตรวจโซเชียล

คุณสรินนาเหนือจตุ
ซึ่งก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์

ถนนนี้เป็นหลุมมานานเป็นปีแล้ว
แล้วก็เป็นช่วงทางโค้งถนนแคบนะคะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เธอบอกเลยว่าเธอเห็นชาวต่างชาติ
ขี่รถจักรยานยนต์ตกหลุมรถล้ม
เธอต้องเข้าไปช่วยทำแผลบ่อยครั้งมาก

ไปซื้อยางมะตอยมาราดถนน

ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไปตำหนิการทำงานของทางเทศบาล
เธอก็แค่อยากจะช่วยเหลือสังคมเท่านั้นเอง
ด้านเทศบาลว่าอย่างไร
นายธวัฒน์ทิพย์นุ้ยนายช่างโยธาเทศบาลนครเกาะสมุยเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
บอกว่าบริเวณชายหาดเฉวงเพิ่งมีการตรวจ
และปรับปรุงถนนไปในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง
ว่าจุดนี้น่าจะตกหล่นการตรวจสอบ
ถนนบนเกาะมีระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตร อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
แต่ถ้าหากประชาชนร้องเรียนมา
เจ้าหน้าที่ก็พร้อมดำเนินการปรับปรุงให้อย่างเร็วที่สุดค่ะ